ส่วนอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถเหมือนกัน
แล้วมันมีพวกพัสดุอยู่ข้างหลังรถใช่ไหมรถมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
มูลค่าของรวมทั้งหมดเนี่ยห้าหมื่นกว่าบาทเหมือนกันนะของที่เป็นร้อยชิ้น
แล้วเอาไปทั้งรถเอาไปทั้งของที่เขาจะไปส่งนะ ใช่ค่ะ
เนี่ยคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะเขาเดินวนเวียนเหมือนกับเล็งเป้าหมายโน่นโน่น
เอาของใส่มาเต็มแล้วพอแค่จอดเอาพัสดุส่งให้กับลูกค้า
ที่ตลาดไนท์พัทยาปาร์คที่บังละมุงชนบุรีแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
กลายเป็นว่าคนร้ายมาคร่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่ออกไปเลย
ทีนี้ไปคุยกับพนักงานส่งพัสดุของบริษัทขนส่ง

พี่พระฤทธิบางดีเขาก็เล่าให้ฟังผมอะ
ไปส่งของให้กับลูกค้า ไอ้ของที่ ผมเอามาทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ด ชิ้น ก็ผมส่ง สรุปแบบเนี่ยครับเนี่ยป๋าประมาณบ่ายโมงสาม
ผมก็ขนมาเต็มอะนะตอนที่ผมจอดรถ
เอาของจะไปส่งให้กับลูกค้าบ่ายโมงสามนาที

ผมใช้เวลาแป๊บเดียวเองพี่สามนาทีกลับมาถึงที่รถผมอะ
บ่ายโมงหกนาทีเอ้ามอเตอร์ไซค์ผมหายไปไหนอะ
แล้วพัสดุที่เหลือที่จะส่งให้กับลูกค้า
รวมแล้วมูลค่าของพัสดุ

ก็คือ สี่หมื่นเก้าพัน บาท
ทีนี้ก็เลยรีบเอาหลักฐานกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
แจ้งความกับตำรวจที่โรงพักเมืองพัทยา
ให้ช่วยตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีหน่อย
พัสดุของลูกค้าก็สำคัญเหมือนกันนะครับ
เขาเดินมาจากพญาปาครับเดินมา
แล้วก็ดูรถก่อนเขาก็เดินแล้วก็วนกลับมา

บ่ายบ่ายโมงหกนาทีที่มันขี่ไปที่มันคล่อมรถไปครับ
แล้วข้างในก็มีพัสดุอยู่ร้อยเจ็ดชิ้น
ตีเป็นมูลค่าประมาณเท่าไหร่

ทางบริษัทที่เราส่งของเนี่ยเขาว่าอะไรไหม

แค่ก็คือเราส่งวีดีโอให้เขาว่าของหายโดนขโมยจริง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็ขอให้จับตัวคนร้ายได้เร็วนะ
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ใช้ทำมาหากิน
แล้วพัสดุของลูกค้าถ้าเกิดดิฉันเป็นลูกค้า
แล้วของที่ฉันอยู่ในนั้นดิฉันก็ร้อนใจเหมือนกัน
สิฮะเอาไปทั้งของเอาไปทั้งรถเลยนะ